ก็มีผู้ชายคนหนึ่งแฉคลิปตำรวจสพสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
เรียกรับเงิน แปดพัน บาทแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติด
อกจากนี้ยังพบว่าตำรวจนายเดียวกันนี่แหละครับ
ได้รับรางวัลตำรวจน้ำดี
ผู้บังคับบัญชาในการตรวจสอบเรื่องนี้ว่าตกลงเป็นตำรวจน้ำดี
หรือตำรวจรีดไถกันแน่นะครับเอาไปดูคลิปคลิปนี้กันก่อนนะครับ
นั้นได้ไหม มันเอา เยอะนั้น ไม่ พันก็ได้หนูให้เจ็ดพันได้ไหมคะ ให้เขาแปดเลย เต็มที่นะ ผมติดจับแล้วก็ติดเลย หนูเข้าใจคือจับมันติดแน่นอนหนู เข้าใจ คือ คือพูดให้ฟังก่อนคือไม่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าถ้าจับแล้วติด จะพันเดียว ใช่หนูเข้าใจ พอพอกะว่าหนูกลับหนูมาเนี่ยหนูกะว่าหนูจะไม่ไม่พูดอะไรเลยแหละเพราะว่าหนูก็เหนื่อยเหนื่อยเต็มทนนะคะคือแล้วเขาเป็นลูกอะ

แล้วเราก็เขียนเป็นข้อความให้คุณผู้ชมได้อ่านนะครับ
ก็จ่ายซะจะได้จบซะอะไรอย่างนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับก็ ห้าพัน บาทน้อยไปขอ แปดพัน บาททุกอย่างจบ
ส่วนรถคืนให้ได้เลยพร้อมพูดในลักษณะข่มขู่ด้วยนะครับว่า
ถ้าไม่จ่ายก็จับนะจับแล้วก็ติดคุกนะ
ซึ่งทางฝ่ายผู้หญิงในคลิปพยายามขอความเห็นใจแต่สุดท้าย
ก็นี่แหละครับควักกระเป๋านับเงินนับแบงค์จ่ายให้ไป แปดพัน บาทนะครับ
โดยคลิปนี้นายชัยนามสมมุตินะเป็นชาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
นำมาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
แล้วก็บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนรุ่นน้องของเขานะครับ
เกิดมาแล้วประมาณสามเดือนที่ผ่านมา
เพื่อนรุ่นน้องขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดตรวจบริเวณตำบลย่านยาวอำเภอสามชุก
แต่เนื่องจากรถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนจึงเกิดความกลัว
ก็เลยเร่งเครื่องหลบหนีแต่เกิดเสียหลักแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ
ต่อมามีดาบตำรวจนายหนึ่งปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันและปรับ
ปรามสพสามชุกได้เข้าตรวจสอบ
แล้วก็ให้รุ่นน้องผู้หญิงคนนี้ถูกจับตรวจปัสสาวะ
จึงบอกให้โทรศัพท์เรียกผู้ปกครองมาสิ

แต่ว่าดาบตำรวจในคลิปกลับไล่

เดี๋ยวจะนำตัวผู้ก่อเหตุมาที่ป้อมยาม
กระทั่งแม่ของรุ่นน้องมาถึงดาบตำรวจก็เชิญตัวไปอีกห้องหนึ่ง
แยกคุยกันด้วยนะคุณนะนะครับ
ซึ่งต่อมาทางญาติรุ่นน้องซึ่งเป็นผู้เสียหาย
นำคลิปนี้ไปให้ทางตำรวจสพสามชุกตรวจสอบพฤติกรรมของตำรวจสพของท่านหน่อย
ในการเรียกรับเงินไปพูดคุยกับผู้บังคับบัญชา
ผู้บังคับบัญชาก็มีการพูดคุยกับทางผู้เสียหายว่าจะให้ดับตำรวจย้ายออกนอกพื้นที่

ก็มีคำสั่งให้ดาบตำรวจย้ายกลับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่สายตรวจตำบลย่านยาวอีก
เมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา
และยังได้รับใบประกาศเกียรติบัตินี่
ว่าเป็นข้าราชการตำรวจที่ประพฤติตัวดีเยี่ยม
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ
ซึ่งทางกลุ่มผู้เสียหายและคนที่เอาโพสต์เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
ก็บอกเห็นว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นธรรม
ตกลงเป็นตำรวจน้ำดีหรือตำรวจรีดไถกันแน่นะครับ คือผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยผมเห็น แต่ว่าผมอยู่ข้างนอกตู้ว่าแต่ถ้าเห็นถ้าเป็นลูกใครใครก็มันก็ก็แค้น ส่วนหนึ่ง ใช่ป่ะ
ถ้าน้องผิดก็ทำดำเนินคดีน้องไป

ไม่ใช่เอามาเรียกตังค์แล้วก็มาด่าด้วยอะไรด้วย
มันก็เสียหายแล้วตกลงกันมันก็ไม่เป็นคำพูด

แล้วตอนที่เอาเข้ามาน้องก็ยังไม่จบ

แต่ว่าก็ว่าไปตามกฎหมายไม่ใช่ว่าเรียกผู้ปกครองมาแล้วมาไถ่เรียกไถ่เงิน
แล้วมาได้ได้รับตำรวจดีเด่นมันใช่

เขาก็บอกยังไงอยากให้มีการตรวจสอบตำรวจนายนี้กันต่อ
ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปยัง

หลังทราบว่าดาบตำรวจในคลิปมาปฏิบัติหน้าที่ประจำที่จุดนี้
แต่ทีมข่าวไปไม่พบนายตำรวจคนนี้นะครับ
และจากการสอบถามตำรวจสภสามชุกก็ไม่มีใครให้ข้อมูลถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยบอกเพียงว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้วนะครับ
แต่ก็ยังคงต้องหาคำตอบกันต่อนะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็คงจะเจาะประเด็นนี้ต่อนะครับ